แบบนี้นะคะ นางงามที่เขาได้ครองมงกุฎอะคุณผู้ชมค่ะ ที่หนึ่งที่สองก็คือมิสจากอินเดียแล้วก็ ปารากวัยใช่ไหม สองคนนี้เขาเป็นดาราในบ้านเขานะ แล้วก็สวยงามมาก โลดเล่นอยู่ในวงการบันเทิงนี่แหละ แล้วเขาก็เลยมาได้ตำแหน่งแบบนี้แฟนนางงามในประเทศไทยเราก็เลยคิดอืม ใช่อ๋ อค่ะ ค่ะ
ล่นว่าถ้าเมืองไทยของเราน่ะส่งดาราไปประกวดบ้างอะอาจจะเข้ารอบก็ได้นะ อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นมงก็ได้นะ และดาราคนไหนบ้าง
ที่เข้าตาแฟนนางงามเดี๋ยวมาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนแรกเลยละกันคนนี้คุณผู้ชมใหม่ดาวิกาโฮเน่เป็นไง
อันนี้พูดตรงนะเชียร์ร่างนางสวยมาก

นางงามแต่ละคนชื่นชอบมากเลยหุ่นสับ ชุดนี้สวยอะ
หน้าตาของเธอเอ่ยอะไรแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ
ด้วยเครื่องหน้าที่สวยประจักษ์จริงแถมหุ่นเพลียวบาง
แต่ยังเฟิร์มด้วยกล้ามเนื้อนะบวกกับจริตจักร้านต่างอะไรอย่างนี้
บอกเลยว่าใหม่ดาวิกาออนสเตจเชื่อว่าลุกเป็นไฟแน่นอนค่ะ
น้องใหม่เองก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้นะคะ
ว่าจริงๆ เธอสนใจการประกวดนางงามตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว ตอนเข้าวงการเธอก็แบบจะเลือกเดินสายนางงามแล้วแต่
อยากให้มาสายการแสดงมากกว่า เออ ก็เลยชวดมงกุฎไปนะคะ พอมาถึงตอนอายุอานามอาจจะเกินโควต้าไปแล้ว แต่น้องใหม่เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกแรงเชียร์เลยนะที่ดันค่ะ ว่าเธอเนี่ยเหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ

แต่สมัยนี้นางงามเขาขยายอายุการประกวดนะ
สมัยอย่างเชอรี่ประกวดเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย
เต็มที่เต็มแม็กซ์เลยได้แค่ไม่เกินยี่สิบสี่ปี
สมัยนี้เกินได้แล้วประมาณถึงยี่สิบแปดด้วยซ้ำ
อย่างนี้พี่แจ๊กกะลินก็ไปได้สิ

มาหลายปีต่อกันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
อีกคนนึงที่แบบเครื่องหน้าสวยนางงามเชียร์

ทุกคนบอกเลยว่าถ้าส่งเครื่องหน้าสวยแบบพิงกี้ไปจักรวาลนะ

ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าเห็นด้วยจริง
ค่ะเพราะว่าพิงกี้เนี่ยหน้าตาสวยจัดแบบลูกรักพระเจ้าไปเลย
การันตีจากประสบการณ์ค่ะที่ทำงานในวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็ก
ภาษาก็ได้การแสดงก็ได้ร้องเล่นเต้นได้หมดเลยพิงกี้
อย่าลืมนะเธอไปบอลลีวูดมาแล้วนะจ๊ะโอ้โห
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะนางทำคอนเทนต์ไม่ได้ประกวดที่ไหนหรอก
แต่เหมือนจริง แต่สวยสมมงอยู่
คุณผู้ชมค่ะต่อกันที่สาวคนหนึ่งกันบ้างดีกว่า
ปูปรายาเป็นไงวันนี้ สุดยอดอินเตอร์
ความสวยเกินร้อยจริงเรื่องหุ่นเนี่ยชนะขาดไปเลย
ความอินเตอร์หลักล้านฟาดได้ทุกลุคจริง
เป็นผู้หญิงที่แบบสง่างามมีความเป็นนางพญา
มองนิ่งดูสายตาซะก่อนสิเออนะคะ
สื่อความหมายไปเลยแล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะว่า
ภาษาแฟนนางงามคือตาสแน่นอน ตาสมากนะคะ ต้านแล้วล่ะคนนี้
ใช่ดูจากวิดีโอนี้ซะก่อนคุณผู้ชมค่ะ
เอาอะไรมาจะไม่สมมงก็ได้อยู่นะเออนะคะ
ต่อละกันที่สาวคนนี้ค่ะยายาอุรัสยา
นางเอกดังของประเทศเราเรานี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าด้วยประสบการณ์กับงานอินเตอร์ของยายานะ
ถ้าไปได้จักรวาลจริงนะก็มันอยู่นะ

แฟนคลับเขาเชียร์อยู่นะไม่ได้แฟนคลับแค่เมืองไทยนะ
หลายประเทศก็เชียร์ยายาอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เห็นรายชื่อแต่ละคนค่ะแฟนนางงามเขาเชียร์แล้วบอกเลยว่า
น่าสนใจเหมือนกันนะเราเองเนี่ยก็มีลิตรายชื่อในดวงใจเหมือนกันนางเอก
ประเด็นเรื่องนี้ค่ะดารามาประกวดนางงามเนี่ย
เธอบอกว่าเปิดรับเลยนะก็เปิดรับค่ะ
เพียงแต่ว่าทุกอย่างมันมีเงื่อนไข
ถ้าเหล่าซุปตามาตามกฎกติกาได้ก็เป็นเรื่องที่ปังมากเลยนะจ๊ะ
ถามว่าส่งได้ไหมมันก็ส่งได้นะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าดาราเขาอยากจะมาสมัครประกวดหรือเปล่า
แต่เอาจริงนางงามน้องที่มาสมัครเป็นผู้เข้าประกวดสมัยนี้
โปรไฟล์ดีทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ตัวแทนไทยไม่น้อยหน้าใครในโลกนี้แน่นอนคุณผู้ชมค่ะ เชียร์ต่อไป